ตลอดตลาดมาแล้วจ้า ใครจะกล้าใส่ชุดนี้ไปตลาดบ้าง แต่ยังไงก็ไม่รู้ดิ
ฉันพาไปแน่นอนไปเช็คราคาสินค้ากันค่ะมาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟอง
ไม่มีการปรับราคาขึ้นนะคะ
ทีนี้ไปดูราคาของผลไม้กันบ้างจ้า

ฝรั่งกิมจู ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม